คนร้องเรียนกันมาเยอะคุณผู้ชมเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเถื่อนที่หมอชิดสองเนี่ยตอนนี้บขสเขามีแนวทางจัดการแล้วจะเป็นอะไร

ซึ่งจะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยปรับลดลงจากงวดปัจจุบันก็คือพฤษภาคมถึงสิงหาคม
ที่อยู่หน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์จะเหลือหน่วยละ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ลดลงไปหน่วยละ ยี่สิบห้า สตางค์
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนใช้ไฟฟ้านะครับ
ส่วนเรื่องของเถื่อนก็ต้องปราบครับโดยบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.

ตุจักรหรือหมอชิดสองนั่นเอง
แล้วพบว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เข้ามาในพื้นที่

เป็นวินเถื่อนครับก็คือเป็นวินที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากบขศสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
และยังเป็นการบุกรุกสถานที่ราชการ
ออกนอกพื้นที่ชาญชาลาขาเข้าหมอชิดสอง
กำหนดให้ย้ายจุดจอดรถรับผู้โดยสาร

ที่อยู่ริมรั้วด้านหลังชาญชาลาขาเข้าหมอชิดสอง

และถูกแจ้งยกเลิกหนังสือรับการตั้งวินนั่นเองครับ

แต่ว่านี่ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองครับ
และวันหยุดยาวนี้ครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม
ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ส่งหนังสือแจ้งไปยัง
ว่าราชการจังหวัดและประหลัดกรุงเทพ

สำนักทะเบียนท้องถิ่นและจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้มในเขตพื้นที่
ได้เปิดให้บริการด้านทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน
ระหว่างศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็คือวันนี้
ไปจนถึงพุธหน้าสองสิงหาคม
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นครับ
เพื่อให้บริการด้านทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน

ที่จะมาขอใช้บริการในช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องครับ